คุณผู้ชมคุณขวัญเคยเจอเครื่องบินดีเลไหมฮะ

ลำนี้ ห้า ชั่วโมงครับ เครื่องบิน delay ห้า ชั่วโมง

ลองดูภาพเลยฮะมีทั้งฝนตก

หลุดอยู่บนรันเวย์ครับคุณผู้ชม อุ้ย

เดี๋ยวลองดูนะฮะ

ไปวิ่งอยู่บนรันเวย์ทางวิ่งของเครื่องบิน
ทำให้เครื่องบินไม่สามารถจะลงจอดได้

นี่คือเที่ยวบินในประเทศที่นานที่สุด

เขาต้องบินจากดอนเมืองไปที่ตรัง
ในเที่ยวบินคือเจ็ดโมงสามสิบห้านาที

ควรจะต้องไปถึงตรังในตอนช่วงเวลาเก้าโมง

ขณะที่เครื่องบินกำลังจะลงจอดเนี่ยครับ

เอาลงจอดไม่ได้ต้องบินวนไปลงที่กระบี่ครับ

ได้ข้อมูลบอกว่าเป็นเรื่องของสภาพอากาศ
ทีนี้พอไปถึงสนามบินกระบี่ปั๊บอ้าวได้วนกลับมาที่ตรังอีกรอบหนึ่ง
หลังจากนั้นแอร์โฮสเตจและกัปตันก็เลยบอกว่า
ที่สนามบินตรังนั้นปฏิเสธที่จะให้ลงจอด
เนื่องจากว่า ภาพนี้ครับภาพหมาฮะ

กัปตันตัดสินใจบินจากกระบี่

กัปตันก็ต้องบินวนกลับสนามบินกระบี่อีกรอบหนึ่งอีก
โดยแจ้งบอกว่าติดปัญหาเรื่องสภาพอากาศ

สายการบินแจ้งว่าถ้ายังลงไม่ได้อีก

ผู้โดยสารก็เลยตัดสินใจกันว่าถ้าอย่างนั้น

หารค่ารถตู้ครับจากกระบี่เนี่ยมาที่ตรัง

ที่ผ่านมาสายการบินลงจอดที่ตรังยังไงอะ
แล้วทำไมถึงลงจอดได้ยากจังเลย
มันก็น่าจะเคยเกิดฝนตกแบบนี้มาก่อนหรือเปล่า
เพราะผู้โดยสารมองว่าสภาพอากาศไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ
แล้วเขาก็มีคำถามด้วยว่าสายการบินจะรับผิดชอบ

ไม่ได้ต้องการจะไปต่อว่ากัปตันหรือว่าลูกเรือนะ
แค่ถามหาวิธีแก้ปัญหาและการรับผิดชอบจากสายการบิน

คอมเมนต์ต่างที่เกิดขึ้น
บอกว่าเช่นอ่านแบบนี้เจอแบบนี้แล้วเซ็งแทนเลยนะ

เสียเวลาเสียขวัญกลัวมาก

ค่ารถตู้อีกอะไรต่างเยอะแยะไปหมดเลย
หมดแล้วเนี่ยรวมกันแล้วหลายพันบาทนะครับ
แล้วเขากลัวไปเลยไม่กล้าที่จะขึ้นเครื่องบินอีกนะ
ครับ ล่าสุดท่าอากาศยานตรัง

เนื่องจากติดสภาพอากาศคือฝนตก
แล้วก็ยอมรับว่าเจ้าหน้าที่ควบคุมจราจรทางอากาศ
พบว่ามีหมาบนทางวิ่ง
ก็เลยแจ้งให้กับนักบินได้ทราบ
เครื่องบินต้องบินกลับไปกลับมาถึงสามรอบ
แล้วก็มาลงจอดได้ตอนบ่ายสองสิบสามนาที
จากกำหนดการเดิมคือเก้าโมงเช้า
มาลงจอดที่บ่ายสองสิบสามนาทีฮะ

ลงพื้นที่ไปดูแล้วก็วางแนวทางการแก้ปัญหา
เช่นไปตรวจสอบจุดที่อาจจะเป็นช่องทางให้หมา
หรือว่าสัตว์อื่นเล็ดลอดเข้ามาได้แล้วก็มีการให้ปิดกั้นทันที
เพิ่มความถี่ในการตรวจตราแล้วก็กำชับ
เพราะว่าบางจุดจะมีพื้นที่ก่อสร้าง
ผู้รับงานก่อสร้างก็ต้องระมัดระวังด้วย
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกเป็นต้นนะครับ

ก็กำชับให้ตรวจสอบแนวรั้วของสนามบิน
พร้อมทั้งปิดช่องทางเข้าออกแล้ว
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ซ้ำรอย
และจะเพิ่มมาตรการเฝ้าระวังในอนาคตต่อไป